ข่าวนี้เหรอด้วยด้วยจัญญบัน
พี่หันมาทางนี้ก็ได้มาดูของสวยๆงามๆฝั่งนี้

นี่แหละครับไปดูร้านขายปลามังกร
เขามีมิติใหม่ของการขายปลาเพราะว่ามีนางเงือกด้วย

ผมเห็นปลาสีส้มตัวหนึ่งสีม่วงตัวหนึ่ง

พี่เบิร์ตก็ดูไปยิ้มไป

เป็นร้านดังใครชื่นชอบปลาต้องไปร้านนี้เลย
เป็นฟาร์มปลามังกรที่ใหญ่ที่สุดในโลก

แล้วการเปิดร้านก็ต้องยิ่งใหญ่ครับคุณผู้ชมต้องไม่เหมือนใคร
เขาไปจ้างดาวเซ็กซี่ที่พี่เบิร์ตรู้จักเป็นอย่างดี
ใคร ยูมิโกะมิยากิ
แล้วก็คุณอามี่แม็กซิม

แล้วก็มีเน็ตไอดอลชื่อดังหลายคนเลยมาโชว์ความแซ่บแบบนี้
ใส่บิกินี่คัฟเวอร์เป็นนางเงือกแล้วก็ไปแช่น้ำรวมกับปลามังกรนั่นเอง
แต่แน่นอนคุณผู้ชมคือพอมันดังในโซเชียลมันเป็นไวรัลเนี่ย
คำชื่นชมมีไหมมีคำวิพากษ์วิจารณ์มีไหมก็

ที่เขาบอกมันไม่เหมาะสมเพราะแบบนี้
ครับ นิดหน่อยมันติดเชื้อได้แล้ว
กำลังจะถามเลยเออว่า
แล้วนี่เอาคนทั้งคน เนี่ยลงไปในบ่อลงไปแช่ในตู้แบบนี้ มันได้เหรอ
บางคนอาจจะมีครีมกันแดดบางคนอาจจะทาโลชั่นทาเครื่องสำอางอะไรไป

น้ำหอมด้วยผสมน้ำหอมอะ
นี่แหละเขาก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยลงไปแบบนี้สารเคมีมันจะไปปนเปื้อนในน้ำหรือเปล่า ค่ะ

เดี๋ยวมันจะทำให้ปลามังกรตายหรือว่าป่วยอะไรไปนะฮะ
เอาล่ะก็เลยไปถามคนดูแลร้านดีกว่าเขาชี้แจงแบบนี้ครับ
ทางร้านให้สาวลงไปแช่แค่สิบนาทีไม่ได้แช่นานครับ
แค่สิบนาทีเท่านั้นก็เลยไม่กระทบกับสุขภาพของปลามังกร

แล้วปลาแต่ละตัวเนี่ยนะปลามังกรแต่ละตัวนำเข้ามาจากมาเลเซียคุณผู้ชม

กิจกรรมแบบนี้ถ้าพี่เบิร์ตอยากจะไปดูไม่ได้แล้วนะ

ก็บางคนอาจจะมองไม่เหมาะสม
ผมว่าเจ้าของปลาเขาคงคิดดีแล้วล่ะ
เขาต้องรู้แหละว่าไอ้ปลาพวกนี้มันแพงมันเซ็นสิทีฟ
ใช่ฮะเกิดมันเป็นอะไรไปขายไม่ได้เนี่ยโอ้โหทุนจมนะ
โหตายตัวหนึ่งแล้วน้ำตาล่วงอะ

ไม่ใช่ครับหมายถึงปลา ปลาตายตัวหนึ่งอ๋อครับ

นี่คุณผู้ชมบอกทำไมต้องให้ผมกับดอมสาบานด้วย
ไม่รู้ว่าดูปลาผมสาบานก็ได้

คือตอนที่แบบว่าเข้าภาพ
อยากให้ทีมงานเจาะวินโดเทียบกับหน้าพี่เบิร์ตมากเลย